เรื่องเทคโนโลยีนะครับ ทุกวันนี้นะครับพัฒนาไปไกลนะ ครับ
ทุกวันนี้ก็ส่งเสริมเรื่องการใช้มือถือ

จะทำอะไรมันก็ง่ายมากขึ้นในห้องเรียนเขาก็เอามาใช้แล้ว

ใช่ครับ ผมทุกวันนี้นะครับต้องทันเทคโนโลยีนะครับครับ
ที่วิลัยอาชีพชายานะครับจังหวัดสุราชธานี
สแกนเข้าไปปั๊บนะครับแล้วก็รู้เรื่องราวนะครับ
คำสอนของท่านพุทธธาตุพิกุครับ
ท่านบอกว่าคำสอนนี้นะครับ
โอ้โหได้เรียนรู้เด็กรุ่นใหม่
บอกว่าซึมซับแล้วก็เป็นคนดีมีค่าสู่สังคมเลยทีเดียว

คลิปภาพวิดีโอประกอบพร้อมด้วยเสียงทำคำสอน
ของพระธรรมโกสาจารย์หรือว่าพุทธธาตุพิโคนะครับ
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าท่านพุทธธาตุ
ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของโลก
ถูกถ่ายทอดออกมาให้ได้ยินได้ฟังแบบง่าย
ผ่านทางโทรศัพท์สมาร์ทโฟน
นายวิชิตวิเชียนผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพชายา
ก็เล่าว่าเมื่อทางวิทยาลัยมีแนวคิดสร้างห้องพุทธธาตุศึกษา
เพื่อรวบรวมผลงานคำสอนของท่านพุทธธาตุ
ก็ต้องการให้ผู้เข้าเยี่ยมชมสามารถทราบรายละเอียด

มอบหมายให้นักศึกษาแผนกคอมพิวเตอร์
โดยผู้เข้าเยี่ยมชมจะสามารถนำคำสอนต่าง
ไปฟังและศึกษาต่อที่บ้านได้อีกด้วยครับ
ก็จะมีภาพมีข้อความมีเสียงท่านพุทธทาส
ที่จะสอนอธิบายเรื่องปริศนาธรรมอันนี้

ซึ่งมันจะเป็นการที่จะจูงมือของเยาวชน

เราต้องพยายามสอนเด็กให้เป็นในลักษณะ

ห้องนี้เป็นห้องที่ เราใช้
สำหรับในการเรียนการสอนวิชาหน้าที่พลเมือง
ซึ่งใช้หลักสูตรพุทธทาสศึกษามาบูรณาการ
ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพชายา
ก็ยังบอกด้วยว่าห้องพุทธธาตุศึกษาแห่งนี้
ยังจะใช้เป็นห้องเรียนหน้าที่พลเมืองด้วยนะครับ

ซึ่งทางวิทยาลัยเองก็ยินดีตอบต้อนรับผู้ที่สนใจเข้าเยี่ยมชม
โดยหวังจะเผยแพร่คำสอนของท่านพุทธธาตุ
ดังคำกล่าวของท่านที่เคยพูดไว้ว่า
คนดีสำคัญกว่าทุกสิ่งครับ